ความคืบหน้าล่าสุดตอนนี้ก็คือมีผู้เสียหายหกคน
ด้วยการที่ถูกหญิงไก่แจ้งความเท็จดำเนินคดี
ตอนนี้ออกมาเรียกร้องนะคะอยากที่จะให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
ดำเนินการฟ้องร้องข้าราชการตำรวจรวมถึงเจ้าหน้าที่รัฐ
นการหรือว่าหญิงไก่ แจ้งความเท็จให้ได้รับโทษทางอาญาจำนวน หก คน เดินทางมาที่กองบังคับการปราบปรามพร้อมกับนายสงกรานต์อัจฉริยทรัพย์
ประธานเครือข่ายต่อต้านการบ่อนทำลายชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์
เพื่อร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวน
ให้พิจารณาดำเนินคดีอาญากับข้าราชการตำรวจและเจ้าหน้าที่รัฐ
ที่มีส่วนในการสนับสนุนยุโยงส่งเสริมหรือให้ความช่วยเหลือหญิงไก่
ในการกระทำความผิดทางอาญาในท้องที่สถานีตำรวจนครบาลประชาชื่น

หลังจากที่มีพยานหลักฐานที่ทำให้เชื่อว่ามีตำรวจและข้าราชการภาครัฐ
เข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำความผิดของหญิงไก่กว่าสิบนาย
นายสงการระบุบอกว่าจากการตรวจสอบ
หญิงไก่มีหนังสือเดินทางสีน้ำเงินซึ่งเป็นของข้าราชการ
เชื่อว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐให้การช่วยเหลือ
อีกทั้งมีการจัดรถนำขบวนให้กับหญิงไก่เวลาเดินทางไปต่างจังหวัด

รวมถึงช่วยเหลือด้านการสืบสวนสอบสวนในการสรุปสำนวนส่งฟ้องอัยการ
นอกจากนี้นายสงการยังกล่าวถึงกรณีการหายตัวไปของนายสุนทรขันหิน
หรือว่าโก้อดีตคนขับรถของหญิงไก่
ซึ่งก็ได้โพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวตั้งรางวัลไว้ ห้าพัน บาท
สำหรับใครที่จะแจ้งเบาะแสและสามารถติดตามตัวไนโก้ได้
ซึ่งล่าสุดมีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งคาดว่าน่าจะเป็นหญิงชาวเหนือ
และอาจจะเป็นอดีตลูกจ้างของหญิงไก่
ส่งภาพถ่ายชายลักษณะคล้ายกับไนโก้มาให้
ได้นำมาส่งให้ตำรวจกองบังคับการปราบราม
การกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอทตรวจสอบด้วย
ส่วนกรณีที่หญิงไก่เตรียมให้สถานพยาบาลแห่งหนึ่ง
ออกใบรับรองอาการป่วยทางจิตเพื่อใช้ในการต่อสู้คดีนั้น
พลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ได้ประสานไปยังสถานพยาบาลดังกล่าว
เพื่อไม่ให้ออกใบอนุญาตรับรองอาการป่วยทางจิตมาใช้ต่อสู้คดี
เพราะว่าคดีดังกล่าวเป็นคดีร้ายแรง ประกอบกับหญิงไก่ได้กระทำความผิดขึ้นแล้ว
จึงถือว่าไม่ใช่การกระทำที่ผู้ป่วยทางจิตจะสามารถทำได้ค่ะ